คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มีหลายเรื่องจริงนะคะ
ที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในบ้านเรา
ว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ

เรื่องของการจัดอันดับขององค์กรจัดอันดับนานาชาติ
คุณผู้ชมคะในช่วงเสาร์วิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
ก็ได้มีการวิเคราะห์กันในประเด็นนี้ล่ะค่ะ
แต่ปีนี้ตัวเลขเรารู้สึก ร่วงลงไปเยอะนะ ล่วงเลย

ปีนี้เป็นการเริ่มต้นที่จะเอาดัชนีทางการเมือง
ก็คือความเป็นประชาธิปไตยมาวัดมันก็เลยทำให้ แย่ลงเยอะหน่อย
แล้วเพราะเอิญบ้านเราวันนี้ก็มีเรื่องทุจริต
อื้อฉาวหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการซื้อเครื่องยนต์

โรลส์รอย ดูเหมือนจะ ดีนะ อืม ปี ที่ผ่านมาเนี่ยประกาศเลยนะครับว่า
รัฐบาลนี้จะเป็นปีแห่งการปราบปราม
ทุจริตคอรัปชั่นอะไรนั่นก็เป็นออกมาเปี้ยงอันแรกเลย
เนี่ยนะครับแต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะครับ โรลส์รอยซ์ก็มีนะฮะ อ่า
แบบที่ว่าไปที่ญี่ปุ่นก็ค่า ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้นะโรลส์รอย
ก็ไม่เป็นไรแล้วครับมันก็มามาหลายอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เขาเรียกว่าในของการเอ่อทฤษฎีของการปราบปราม อ่า
ของรัฐบาลเนี่ยดูมันจะสอบตกเป็นแถวไปเลยนะครับ
เรียกว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยก็เจอแต่ ตกระกำลำบากทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
แต่เราก็สามารถทำความโปร่งใสให้เกิดขึ้นได้นะครับโดยรัฐบาลชุดนี้แหละนะ
ก็สิ่งที่ มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมีการทุจริตเกิดขึ้น
ไม่ใช่ว่าเออปล่อยละเลยไปเรื่อยแล้วแต่ว่า เจ้าหน้าที่เขาทำกันไปอะไรกันไป
ผมว่ารัฐบาลต้องออกมา โดดออกมาปกป้องออกมาทำให้เป็นรูปธรรมให้มันชัดเจน
อย่าไปทำเป็นเออระเหยลอยชายไปว่าไปตามน้ำกันไปนะครับมันต้องออกมา
เพราะมันโดนเข้ามาหนักแล้ว ค่ะกำลังจะบอกว่ารัฐบาลทำแค่นี้ไม่ได้แล้วที่ผ่านมาก็พยายามดึงหรือว่าพักงาน
ข้าราชการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการ ทุจริตค่ะ ครับคือในกระบวนการจัดการเพื่อความโปร่งใสเนี่ยนะครับ
มันก็เป็นเหรียญทั้งสองด้านคือนอกจากการ ปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจังนะครับ
ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอาคนผิดมาลงโทษ แล้วจะต้องมีการป้องกันด้วย นะครับอือฮึ
ของเราเนี่ยพูดถึงการป้องกันก่อน ก็มีความพยายามที่จะมุ่งเน้นในเรื่องจริยธรรม
คือเป็นวูบวูบเป็นไฟไหม้ฟาง มีการลนลงเอ้า
ต่อไปถึงขนาดเด็กว่าต่อไปโตขึ้นจะไม่โกงมีคำขวัญมีอะไรต่ออะไรนะฮะ
หรือข้าราชการปลุกจิตสำนึกอะไรแต่แล้วก็จะคึกคักเฉพาะวันจัดงาน
หลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
อันนี้เนื่องจากการขาดความต่อเนื่องแล้วนั่นประเด็นหนึ่งในการป้องกัน
ทีนี้การปราบปรามก็ทำไม่สิ้นเสร็จเด็ดขาด
ก็อย่างที่ว่าคือมีการย้ายจริงแต่ว่าย้ายมาแล้วเป็นสิบเป็นร้อยคนเนี่ย
พวกถูกย้ายก็ยังลอยนวลอยู่บนเก้าอี้ตัวใหม่ ยังไม่เห็นมีการจัดการกันให้สิ้นเสร็จเด็ดขาด
แล้วมันมีหลายเรื่องนะครับ ของเมืองไทยเราเนี่ย
มันมีหลายรูปแบบสารพันและแต่ละเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อ
บ้านอื่นเมืองอื่นเห็นเข้าแล้วงงอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่น
การทุจริตเรื่องสอบเข้านายสิบตำรวจ

เป็นอยู่เพียงอื้อเฉามากนะครับ
คนมานั่งคิดว่าคนผู้สมัครเข้าสอบเนี่ยเสียเงินเป็นแสน
เพื่อจะไปเป็นนายสิบตำรวจที่เงินเดือนหมื่นต้น
แล้วจะทำงานกันอีท่าไหนถึงจะคุ้มทุนที่จ่ายลงไปนะครับ
เห็นที่ผ่านๆมาเมื่อย้อนกลับไปในดัชนี
ตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ทุกรัฐบาลมีปัญหาหมด

ก็สะท้อนว่าไม่ว่าเผด็จการหรือประชาธิปไตย ก็แปะเอี้ย

ครับ ถ้าพูดถึงอันดับตรงนี้นะครับ ค่ะ
เมื่อปีห้าหกนะครับ รัฐบาล ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยก็อยู่ที่อันดับ

ปี ห้าเจ็ด เนี่ยประชาธิปไตยครึ่งแรกของปี
แล้วก็เผด็จการครึ่งหลังของปี

ปีห้าแปด อันนี้รัฐบาลทหารประยุทธ์ล้วนๆ เผด็จการเอาละ ค่ะ เต็ม

เจ็ดสิบหก นั่นสิทำไมดี

ปีห้าเก้าเนี่ยผลออกมาเมื่อสองสองสามวันนี้ลงไปอันดับร้อยหนึ่ง นะครับ
โดยมีตัวประเมินเพิ่มขึ้นมาคือความเป็นประชาธิปไตย
เอามาประเมินเกี่ยวกับความโปร่งใสด้วย
มันเป็นดัชนีชี้วัดความโปร่งใส

เพราะว่าหนึ่งร้อยสองรัฐบาลยิ่งลักษณ์

แต่ว่าผมไม่ทราบว่าตอนรัฐบาลเลือกตั้งของยิ่งรักนั้น
เขาเอาไอ้ตัวชี้วัดความเป็นประชาธิปไตย

เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้ง ค่ะ

ไม่ว่าประชาธิปไตยหรือเผด็จการเนี่ย
ใครมาก็อย่างที่ว่ากันแหละ

กำลังมามองว่าตัวองค์กรนานาชาติที่เป็นคน ชี้วัดประเทศต่างๆเนี่ย

เงื่อนไขมีอะไรใต้ดินไหม?

มันก็เป็นองค์กรที่เป็นเครื่องมือของชาติตะวันตก

ฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถจะเอาตรงนี้มา

ประเทศที่รู้สึกว่า
ไม่ตรงตามความเป็นประชาธิปไตยของเขา
ผมเชื่อว่าไอ้ที่เราขึ้นมา หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยตรงนี้มีส่วนมาก
เพราะว่าเราเป็นประชาธิปไตยแล้วเรารู้สึกอะไรอะไม่ค่อยไม่ค่อยก้มหัวให้เขาแล้วอะนะ
มันก็เลยผลออกมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นเพียงมุมหนึ่งนะ
แต่อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องยอมรับองค์กรเนี่ยเพราะว่ามันได้รับการยอมรับจากนานาชาติ
ต้องร้อย ร้อยเจ็ดสิบหกประเทศใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริง เจ็ดสิบหก
ว่าเราเนี่ยก็ต้องยังมีปัญหานั้นอยู่ แม้แต่นายกประกาศทุกวัน
แต่จริงแล้วมันมันยังมีอยู่อะ เพียงแต่ว่าเขาบอกว่า ลดเหลือประมาณสัก
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อก่อนนี่มันอาจจะ ยี่สิบ สามสิบเนี่ยนั้นแสดงว่ามันยังมี อืม

ฉะนั้นมีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหา
เฉพาะหน้าเนี่ยก็คือ
คดีที่ที่อยู่ในมือเนี่ยคุณต้องจัดการให้มันชัดเจนเรียบร้อย
เอาคนผิดมาลงโทษเพราะมีการระบุความผิดกันอยู่แล้ว
แต่คุณก็ต้องกระตุ้นต้องเร่งเล้าให้มันได้เห็นผลโดยเร็ว

เพราะอย่างน้อยทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจน

แล้วก็ ทำให้สิ่งที่นายกประกาศไว้ทั้งหลายเนี่ย
ได้มองเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้น
มาตรา สี่สิบสี่ จะสามารถนำมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนคะพี่โมดคะ
มาตรา สี่สิบสี่ ก็มีเสียงเรียกร้องนะครับว่าเอ๊ะรัฐบาลนี้ก็ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตั้งหลายเรื่องหลายราวแล้ว

แต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญทำไมมาใช้นะฮะเอามาเลยว่าใครผิดขึ้นมา
มันหมดอายุความแล้วก็เอามาได้ใช้ได้

ก็เพราะเราเป็นผลิตการนี่แหละ
แต่เกาหลีจีนนี่เขา เข้มมาก

ใช่ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งของเขา

ใคร การทุจริต
แล้วคุณอยู่เฉยเนี่ยคุณก็มีความผิดแล้วนะครับ

ของเราขนาดเข้าไปเอี่ยวอยู่ด้วย
แต่ไม่ได้ไปรับมาก็รอดตัวไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ วิพากษ์วิจารณ์กันไปอะไรกันไปเนี่ยนะครับ
สำหรับประเทศไทยมายาวนานนะครับ
ตั้งแต่ผมจำความได้จนถึงวันนี้นะฮะมันก็ยังมีอยู่

ก็มันมีดีขึ้นไปพักๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวดีเดี๋ยวเร็วขึ้นมาอยู่เรื่อย
อะไรมันถึงเป็นพัก
ใครจะว่าเป็นระบบอุปถัมภ์ของเรานะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรกัน
มันก็เป็นกันแบบแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ
ได้มาแล้วก็มากไปเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็ ค่ะ
คล้ายๆว่า พอกพูนมากขึ้นไปเรื่อยๆจน
เรียกว่ายิ่งมีอำนาจมากเนี่ย ก็สามารถที่จะ
กด ไม่ให้ตัวเองเนี่ย รับ
ความผิดได้แล้วก็ได้ สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยนะครับ
ครับว่าในผมจะบอกว่าในโอกาสวันตรุษจีนเนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็อยากจะ ขอให้บอกว่าอะไรนะรัฐบาลเนี่ยนะครับ
สิ่งที่รัฐบาลทำอะไรตั้งอกตั้งใจเรื่องปองดองเรื่องอะไรทำนี่นะ
ก็ขอให้สำเร็จนะครับ ของนักการเมืองก็
ใกล้อยากจะเลือกตั้งเต็มแก่แล้วก็ขอให้ได้นะครับขอให้มีโอกาสได้เลือกตั้ง
ประชาชนเองเนี่ยนะครับ เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ขอให้ดีขึ้นนะครับเรื่องของรายได้การทุจริตคอร์
เนี่ย ก็หวังว่าคงจะไม่มีมาทำให้ประชาชนอ่า
ต้องมาเดือด เนื้อร้อนใจขอให้ประชาชนได้รับความสุข ที่ครับ ค่ะ เหมือนกับ มีความหวังเราจะต้องกลับไปใช้กฎหมายที่มันเข้มงวด
เหมือนเกาหลีเหมือนจีนไหมคะ ก็ ควรจะต้องทำนะครับคือคือเป็นกฎหมาย
ที่เป็นกฎหมายกระบวนการนิติบัญญัติที่แท้จริง ใช้ความเข้มงวดกวดขัน
ซึ่งตามรัฐมนูลที่ระบุถึงขนาดว่ามีโทษประหารชีวิตบ้างอะไรบ้างเนี่ย
มันก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ดาบสองคมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่า ค่ะ
ก็อย่างเรื่องโรลส์รอยเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวมาทำนองว่า
ไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากต่างชาติเจ้าของต้นตอนเนี่ย
ที่จะให้ข้อมูลเพราะว่าเรามีโทษประหารอยู่ นะครับทั้งทั้งที่ความจริงแล้ว ค่ะ
เราไม่เคยใช้โทษประหารในการทุจริตคอร์รัปชันเลย นอกจากจับติดคุกแล้วก็ไปตายในคุกเอง
นะครับอย่างเช่นสมัยในอดีต ขอเรียนว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
เคียงคู่กับสังคมไทยมายาวนาน ตั้งแต่แรกเริ่มแค่เรียกผลประโยชน์ธรรมดา นานมาก
แต่เดี๋ยวนี้มันได้มีการพัฒนาการการทุจริตการคอรัปชัน
การฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างแนบเนียน ส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รับประโยชน์จะลอยนวล
คนที่ ติดคุกหรือถูกจับ ก็จะเป็นมือปฏิบัติการ
ก็ตรงนี้ก็เป็นช่องที่ว่าเราน่าจะนำม สี่สิบสี่ มาใช้ได้
แต่อย่าเอามสี่สิบสี่ไปตัดสินพิพากษา
เอามาเร่งตรงไหนมันติดขัดก็ทำให้มันเร็วเร็วขึ้น
ด้วยด้วยกฎหมายอำนาจพิเศษอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างเช่นโรสลอยเงี้ยนะฮะก็มีเสียงพูดกัน
ว่า มันมีหมดอายุฟาร์ม

ก็ยังถึงแม้ว่ายังจะฟ้องทางแพ่งได้
และให้ให้ปปงเนี่ยไป ตรวจสอบ ยึดทรัพย์ค่ะ

แต่ว่าก็มีการพูดกันอีกนั่นแหละ
ซึ่งก็ก็แล้วแต่นะว่ามสี่สิบสี่เนี่ย มันสามารถ ทำให้ย้อนหลังเนี่ย
มา เอานำกลับมาสอบทางอาญาใหม่ได้ไหม

แต่ว่าทั้งทั้งหลายทั้งปวงผมเห็นใจนายกประยุทธ์นะ
ขอให้ท่านรักษาความเชื่อมั่นศรัทธาที่หัวไม่สายไว้

แล้วก็อย่าได้ท้อ
เพราะว่าความเป็นประชาธิปไตยที่นำมาวัด
ปฏิวัติคราวนี้แล้วลำดับมัน วูบลงไปเนี่ยนะฮะ
มันน่าจะลดลงในความเชื่อของผมนะ
แม้ว่าอันดับที่ประเมินเรื่องความโปร่งใส
เพราะว่าเขาเชื่อมั่นการตรวจสอบตัวอิสระมากกว่า
ลำดับเราเลยหล่นลงไปเนี่ยนะฮะ
ผมขอให้กำลังใจท่านทำต่อไปเถอะ
เพราะว่าหันซ้ายหันขวามันอาจจะว่าเวหน่อยนะครับ
แต่ หวังว่าประชาชนจะช่วยร่วมมือร่วมใจครับ